อีกคดีนะครับตำรวจมีการสนที่กำลังกันกับทหารบุกไปตรวจค้นบ้านของนายชาดาไทเศษครับ
ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรจังหวัดอุทัยธานี
พร้อมกับบ้านของลูกน้องในเครือข่ายรวม สิบเอ็ด จุดนะครับ
ไปพบไม้ห่วงห้ามรวมทั้งสิ่งของผิดกฎหมายจำนวนมาก
ตำรวจส่วนที่กำลังกันกับทหารกองพลทหารราบที่สี่เข้าตรวจค้นบ้านพักเป้าหมาย สิบเอ็ด จุดในจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งเป็นบ้านของนายชาดาไทเศษอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
และก็นายอดุลเหลืองบริบูรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราชดรภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
เครือข่ายในหลายอำเภอของจังหวัดอุทัยธานี
จากการเข้าไปตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบปืนและเครื่องกระสุนตู้เซฟงาช้างไม้ห่วงห้ามไม้แปรรูปจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่จึงทำการอายัดไว้เพื่อตรวจสอบว่าของที่ตรวจยึดทั้งหมดนั้นได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
เป้าหมายทั้ง สิบเอ็ด จุดนั้นเป็นเครือข่ายกลุ่มเดียวกัน
และเข้าข่ายความผิดผู้มีอิทธิพล หก ฐานความผิด เช่น เรื่องอาวุธปืน
และความผิดเกี่ยวกับการครอบครองไม้ต้องห้ามและของหนีภาษี
โดยขณะนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการรอการตรวจสอบว่า
มีความเกี่ยวข้องกับหนี้นอกระบบและหัวประมูลหรือไม่
เนื่องจากว่าพบเงินสดประมาณสองแสนบาท
ตู้เซฟบรรจุเงินสดที่คาดว่ามีเงินนับสิบล้านบาท
ส่วนปืนขนาดหกมิลลิเมตรและปืนลูกซอง
จากการตรวจสอบมีทะเบียนและการครอบครองอย่างถูกต้อง
ตำรวจจะนำไปตรวจสอบว่าเคยใช้ในการก่อเหตุคดีใดมาก่อนหรือไม่ครับ